ในเรื่องของบทข้อพิพาทที่เกิดขึ้นระหว่างแฟนบอล
ของทางเมืองทองการท่าเรือที่มีการทะเลาวิวาสกันหลังจากจบเกม

ทีมนั้นยื่นอุทธรณ์ได้ ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
มีการประกาศออกมานะครับโดยพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ ก็บอกว่าความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
สำหรับกรณีของเมืองทองกับทางการท่าเรือ ก็จะมีการประชุมเพื่อหา
บทสรุปวันพรุ่งนี้นะครับที่อาคารพงศุพีเวลาบ่ายสามโมงเย็น
ทั้งสองทีมนั้นถ้าต้องการอุทธรณ์การตัดสินสามารถทำได้
ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็วางเงินประกัน หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็มีการวางนโยบายให้คณะกรรมการพิจารณานั้นตัดสินด้วยความเที่ยงธรรม
ครับ เรียนตามตรงนะครับ ตั้งแต่เกิดเหตุ ผมเพียงได้มอบนโยบายว่าให้ พิจารณา

แล้วก็ใช้ข้อมูลหลักฐาน
ทั้งทางวัตถุพยานแล้วก็พยานบุคคลประกอบการพิจารณา
แล้วก็ให้ใช้การพิจารณาด้วยความเป็นธรรม
ให้ความเป็นธรรมทั้งกับทีมเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็ ทีมท่าเรือ เอฟ ซี
โดยไม่ได้ไป
ส่วนกรณีของสโมสรขอนแก่นยูเนเต็ด
นะครับที่ถูกถอนสิทธิ์การแข่งขันฟุตบอลทุกรายการ
จากเหตุลอบทำร้ายผู้ตัดสินนะครับ
พลตำรวจเอกสมยศก็บอกว่าประเด็นนี้พิจารณาสิ้นสุดแล้ว
แล้วก็จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมวิสามันของสมาคม
หากสโมสรสมาชิกนั้นมีมติแตกต่างกับสภากรรมการ
ก็จะถือว่าประเด็นนี้นั้นตกไปครับ